สละเงินเดือนก็โดนด่าจะทำงานก็โดนว่า

วันนี้จะเดินหน้าเดี๋ยวเรียกทีมเศรษฐกิจ
มาคุยกันเคาะมาตรการเยียวยาให้การช่วยเหลืออย่างเป็นทางการอีกสักที

คุยวันนี้ทีมเศรษฐกิจและพรุ่งนี้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี

ซื้อซีโนแวคหกพันล้านเนี่ยโกยไปจัดเรียบร้อย
เศรษฐกิจก็จะมีใครบ้างรองนายกสุพัฒนพงศ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเลขาสภาพัฒน์ท่าน
ดนุชาพิชยนันท์ก็ต้องประชุมด้วยนะ
ท่านเดชาพิวัฒน์ณสงขลาผู้อำนวยการสำนักงบ

เพราะฉะนั้นเคาะเรื่องเงินเยียวยาแน่นอน

คนที่อยู่ในพื้นที่ของสิบจังหวัดที่ประกาศไว้
กรุงเทพปริมณฑลรวมถึงอีกสี่จังหวัด

ที่มีการล็อกดาวน์ที่มีการเคอร์ฟิลล์

เข้าคอรมอลในวันพรุ่งนี้

วันนี้คุยกันแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง

ยังไม่ได้ในขณะนี้นะจ๊ะ